ทั้งคืนมีการค้นหานั่นคือค้นหาร่างของน้องยาย่า
ใช่ค่ะน้องยาย่าอยู่ชั้นป๒เอง
คือรุ่นพี่เนี่ยก็มีการท้าให้น้องยาย่าเนี่ยกระโดดน้ำ
แล้วปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยน้องวัยแปดขวบเนี่ยตัดสินใจกระโดดน้ำจริง ๆ นะคุณผู้ชม
แล้วพอกระโดดไปปั๊บกระแสน้ำมันไหลไงคะ
พัดร่างน้องไปหายต่อหน้าต่อตารุ่นพี่ตอนนี้ยังหาน้องยาย่าไม่เจอเลยนะ
คือเมื่อวานตลอดทั้งช่วงบ่ายแล้วก็ดึกดื่นเลยนะถึงตีหนึ่งนะครับ
ก็มีปฏิบัติการในการค้นหาร่างของน้องยาย่า
ส่วนผู้หญิงเสื้อสีน้ำเงินก็คือคุณแม่มาติดตามการปฏิบัติการในการค้นหา

โอ้โหน้องเนี่ยคือยังอายุแปดขวบเองค่ะคุณผู้ชม
เด็กหญิงออนนิดาหรือว่าน้องยาย่าเรียนอยู่ชั้นป๒
น้องศูนย์หายไปในคลองหนองตาหลุบที่หมู่หนึ่งซอยบ้านแขก
ตำบลนครไทยอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
ทีนี้เมื่อคืนทั้งคืนเลยค่ะเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการใต้น้ำ
ศูนย์วิทยุสมาคมกู้ภัยบุรพาพิศนุโลกเนี่ย
พยายามที่จะหาตัวน้องแต่ก็ยังไม่เจอนะคะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่ปฏิบัติภารกิจกันก็ค่อนข้างมืด
กระแสน้ำมันก็ไหลแรงด้วย
แล้วคุณแม่ของน้องยายาคือคุณแม่อัญชาลีแจ่มโถงอายุสามสิบสามปี

บอกว่าตอนเย็นก่อนเกิดเหตุน้องไปที่ริมคลอง
ริมคลองตรงนี้ค่ะเป็นคลองตาหลุบ
แล้วไปกับเพื่อนรุ่นพี่ในหมู่บ้านเนี่ยสักประมาณสี่ห้าคน
เด็กที่ไปด้วยกันเนี่ยนะเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นนั่งเล่นอยู่ริมคลอง
ทุกคนก็พูดคุยกันก็แห่กันไปแห่กันมา
ว่าเนี่ยใครกล้ากระโดดน้ำบ้างเธอกล้าหรือเปล่าฉันกล้าหรือเปล่า
หลังจากนั้นทุกคนก็เชียร์กันไงคะ
เชียร์ให้น้องยาย่ากระโดดลงไปในน้ำ
แล้วตอนแรกน้องยังไม่ได้กระโดดนะ

สุดท้ายน้องกระโดดลงไปในคลอง
แล้วตอนแรกน้องก็โผล่หัวขึ้นมาค่ะเหมือนกับจะว่ายน้ำ
แต่ว่าก็สู้กระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวในคลองไม่ไหว
สุดท้ายน้องยายาจมหาย
ตอนแรกเนี่ยไม่กล้าบอกนะ
เด็กไม่กล้าบอกกับคุณแม่น้องยายา
คุณแม่ต้องซักไซส์ต้องถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เด็กถึงยอมเล่าให้ฟังแล้วตอนนี้ค่ะ
ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณพ่อเอกป้องม่วงเนี่ยนะคะ
คือหัวใจจะสลายพ่อแม่เขามีลูกกันสี่คน
น้องยาย่าเป็นลูกคนที่สอง
ทีนี้ตอนนี้ยังหาน้องไม่เจอเลยนะคะ
ซึ่งก็ได้แต่ภาวนาได้แต่หวังแล้วค่ะ

ตอนนี้คุณแม่แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยในพื้นที่
ให้มาช่วยกันดำค้นหาร่างของลูกสาว
แต่ว่าน้ำในคลองมันไหลเชี่ยวมากจริง
เลยขอกำลังเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการใต้น้ำ
ของสมาคมกู้ภัยบุรพาให้ช่วยดำหาน้องด้วย
ปฏิบัติการค้นหาของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยนะคะ
ก็เริ่มขึ้นตั้งแต่เดินทางไปถึงเลย
แล้วก็หยุดหาเมื่อคืนนี้ประมาณช่วงตีหนึ่ง

คือเจ้าหน้าที่ก็ยังคงค้นหาร่างของน้องยาย่า
แต่จนถึงขนาดนี้ยังไม่เจอร่างน้องเลยนะคะ